คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย

นัดมาเคลียร์กันแบบตัวก็คือนัดมาตบกันนั่นแหละค่ะ
แต่สุดท้ายมีการควักอาวุธก็คือคัตเตอร์
กรีดจนทำให้อีกฝ่ายนึงได้รับบาดเจ็บเย็บเป็นร้อยเข็มเลยนะคะ

มีดดิ มึงถือดิเฮ้ย อืม โอ้ยเลย นี่แหละค่ะคุณ ผู้ชมเป็นการทะเลาะวิวาทกันของฝ่ายชมพูกับฝ่ายฟ้าครับ
ผู้หญิงสองคนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะคะ
คือเขานัดมามาเคลียร์กันเพราะว่าเขาไปทะเลาะกันทางเฟซบุ๊ก
ทีนี้พอมาเจอหน้ากันค่ะฝ่ายผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ย
ก็มีการหยิบอาวุธมาคือมีดคัตเตอร์ แล้วก็พุ่งไปกรีดผู้หญิงเสื้อชมพูมีการตบตีกันนะคะ เพื่อนเนี่ยคอยเชียร์อยู่ คอยถ่ายคลิป
อยู่ แล้วพอเห็นว่าผู้หญิงเสื้อฟ้าใช้อาวุธเนี่ยก็มีการเข้าไปแย่งคัตเตอร์มา หลังจากนั้นก็ให้ตบกันต่อ
จนท้ายที่สุดเนี่ยก็แยกออกจากกันนะคะ
เหตุการณ์นี้ มีคนเอาไปโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคุณ

ใช่ค่ะและคนที่โพสต์เนี่ยก็คือผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพู
นางสาวปรารถนาศรีเพชรหรือว่าเนยอายุ ยี่สิบสาม ปี
หลังจากที่ถูกฝ่ายผู้หญิงเสื้อฟ้าคือวิว
คัตเตอร์กรีดเป็นแผลกว่าหกจุดเย็บกว่าร้อยเข็ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
ที่วัดพุทธมงคลนิมิตรตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ
โดยคนที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างนางสาวนรินทิพย์ทรงพระ
เป็นคนถ่ายคลิปด้วยนะเล่าให้กับทีมข่าวฟังค่ะ
เนี่ยค่ะเล่าบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เนยกับวิวทะเลาะกันผ่านทางแชทในเฟซบุ๊ก
ก็เลยทำให้เนยเสื้อชมพูต้องมาเคลียร์กับวิวเสื้อฟ้า
ทีนี้พอมาถึงวัดก็ทะเลาะกันอยู่พักใหญ่
วิวเสื้อฟ้าก็เดินเข้ามาหาเนยเสื้อชมพู
แล้วก็ควักคัตเตอร์จากกระเป๋ากางเกงด้านหลัง

และทีนี้ก็มีคนเข้ามาเหมือนกับจะแย่งคัตเตอร์

เห็นว่าวิวเริ่มไม่ไหวแล้ว

ส่วนเนยเนี่ยค่ะคือสภาพของเนยไปโรงพยาบาล
เพื่อเย็บแผลบริเวณริมฝีปากบน

เป็นแผลลึกจนเห็นกระดูกอะค่ะ
เย็บรวมแล้วเป็นร้อยเข็ม
เอาฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่ถ่ายคลิปคนนี้หน่อยค่ะ
ซึ่งนางสาวปรัฐนาก็ได้แจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวัน
กับตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจก็จะติดตามตัวคู่กรณีมาสอบปากคำนางสาวปรารถนา
ก็คือเสื้อผู้หญิงเสื้อชมพูหรือว่าคุณเนยหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ